อีกรูปหนึ่งนะฮะอดีตพระที่ถูกจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดีพร้อมกันกับพระในกลุ่มเมื่อสักครู่นี้

อันนี้เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากตอนเป็นแกนนำชุมนุมกปปสหลายคดีนะ
บวกกับอีกหนึ่งคดีก็คือปลอมพระประมาพิไทย
วันนี้ก็มีคนไปเยี่ยมเยอะนะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ทั้งพระจากวัดอ้อน้อย ทั้งมวลชนผู้ที่เลื่อมใสสัทธาทนายความ
แล้วก็อดีตแกนนำกปปศ ที่เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อีกหลายคน
นะครับนายสาธิตวงหนองเตยนายชุมพลจุนใส นายนัทพลทีพสุวรรณนายวิทยาแก้วภารได
นายภัยบุญนิติตะวันนี่ก็ไปด้วยนะครับวันนี้นายแพทย์ระวีมาชมาดล
ซึ่งเคยเคลื่อนไหวกับกปศก็ไปนะครับ
เยี่ยมนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ
ก็หลังจากที่ทราบข่าวกันว่าทางพระพุทธอิสระเนี่ย

เขาบอกว่าเขาจะวันนี้เขาจะให้เข้าเยี่ยมวันสุดท้ายแล้ว
หมายถึงตัวเขาเองนะแล้วเขาจะไม่ให้ใครเข้าเยี่ยมของงดเยี่ยมแล้ว
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องไปรักษาสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยดีนัก
ตอนที่อยู่ที่เรือนจำในขณะนี้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่อยากให้ทางเรือนจำเขาต้องลำบาก

นายสาธิตวงหนองเตย อดีตสสตรังพรรคประชาธิปัตย์แกนนำกลุ่มปปสนะครับ
บอกว่าก็ตั้งใจมาเยี่ยม มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
แล้ว ก็ได้ พูด ในภายหลังที่ได้เดิน ทางออก มาจากการเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระนะครับ พี่ชัยราช วัฒน์ตามมาด้วย ความ จริง
บอกว่าอดีตพระพุทธอิสระก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ
บอกว่าตอนนี้ยังมีกำลังใจดีเข้มแข็งดี
และแสดงเจตนาว่าจะไม่ขอประกันตัว และขอสละสิทธิ์ในการต่อสู้ทางคดี
ยินดีที่จะอยู่ในเรือนจำ
พร้อมกับบอกว่านี่เป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่จะเปิดทางให้รัฐบาลและคอสช.
ดำเนินการปฏิรูปศาสนาและวงการสงฆ์อย่างโปร่งใส
จึงฝากบอกมวลชนทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วท่านก็ฝากบอกผมไปถึงลุงกำนันแล้วก็ทุกคนด้วยว่า
ให้ไปบอกคนที่อยากจะช่วยท่านด้วยการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
หรือศาลปกครองนี่บอกไม่ต้อง ท่านสละสิทธิ์ที่จะต่อสู้ทางข้อกฎหมาย
ให้ท่านอยู่ในนี้ท่านก็ยินดีที่จะต่อสู้ตามแนวทางของท่านต่อไป
แล้วท่านก็จะไม่ใช้สิทธิ์ขอประกันตัว
ท่านบอกว่าครั้งนี้เหมือนกับเป็นสงครามครั้งสุดท้าย ที่จะจัดการปฏิรูปวงการสงฆ์ให้ดีขึ้น
ท่านบอกว่าไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงท่านยังกำลังใจดียังเข้มแข็งอยู่ครับ
ดูสีหน้าสีตาแล้วดูเข้มแข็งดีนะนะทุกท่าน ครับครับ ครับ
สุขภาพก็ ท่านไม่บ่นอะไรเลยนะครับ
ผมว่าท่านน่าจะยังมีปัญหาสุขภาพอยู่เพราะเป็นโรคเรื้อรังเดิม
แต่ว่ากำลังใจท่านเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมาก
เรื่องการปฏิรูปนี้ท่านบอกไหมครับว่าจะให้เริ่มต้นจากจุดไหนยังไง คือ
คือไม่ได้พูดรายละเอียด แต่ท่านบอกว่า อย่าเอาเรื่องของท่านเนี่ยไปทำให้คสช.หรือรัฐบาลก็ไม่สบายใจ
ให้เขาจัดการปฏิรูปวงการสงฆ์ให้ดีขึ้น
ไปจัดการกับ พระที่ทำไม่ดีไว้เนี่ยนะครับในหลายๆเรื่องเนี่ยให้เรียบร้อย
ส่วนตัวท่านเนี่ยท่านก็ได้ให้ข้อมูลไปแล้วครับ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมคนก็ไปเยี่ยมกันต่อนะคะ
นายภัยบูลนิติตะวันค่ะว่าที่หัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปค่ะ
ไปกับทนายความของอดีตพระพุทธอิสระนะคะไปตอนบ่าย
ตอนเช้าเขาก็มีชุดหนึ่งตอนบ่ายเขาก็ไปกันอีกชุดหนึ่ง
ก็ออกมาบอกว่าอดีตพระพุทธอิสระบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐบาลกำลังชำระล้าง
ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีในวงการสงฆ์ซึ่งเป็นเรื่องที่อดีตพระพุทธอิสระรอคอยมาตลอดอยู่แล้ว
อดีตพระพุทธอิสระก็ชื่นชมการทำงานของรัฐบาลที่รัฐบาลเอาจริง
ทำให้กิจการของพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์กลับมาบริสุทธิ์อยู่ในพระธรรมวินัย
ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีนะคะที่จะครบการฝากขังผลัดแรกอะค่ะ
มิถุนายนนี้อดีตพระพุทธอิสระบอกว่า
ไม่อยากให้ดำเนินการอะไรในช่วงนี้นะคะ
เพราะว่าคิดว่าฝ่ายรัฐและเจ้าหน้าที่มีเวลาในการดำเนินการ

ก็เลยตัวเองเนี่ยขออยู่เรือนจำไปก่อนอยากอยู่เรือนจำต่อนะคะ
กำหนดที่จะ ยื่นเพื่อที่จะขอ ประกันตัวออกมานั้น
ท่านบอกว่าไม่อยากจะให้ดำเนินการใดๆในช่วงนี้ทั้งสิ้น
แม้กระทั่งผมถามว่าแล้วจะครบการฝากขังผลัดแรก
ก็คือในวันที่ สี่ มิถุนายน
ท่านก็เห็นว่าก็ยังไม่สมควรทำอะไรทั้งสิ้น
ดังนั้นก็ ท่านคิดว่าอยากจะให้ ทางฝ่ายรัฐ
ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเจ้าหน้าที่ ได้มีเวลาที่จะไปดำเนินการ
ในเรื่องเกี่ยวกับ ทุจริต เงินทอนวัดหรือเรียกว่า
ทุจริตงบประมาณแผ่นดินนะฮะ ให้อย่างเต็มที่
และท่านหวังว่า ทุกเรื่อง ที่เป็นเจตจำนง
ของการที่จะต้องการเห็นการปฏิรูป กิจการพระพุทธศาสนา
หรือการออกกฎหมายหรือการแก้ไขกฎหมาย
พรบคณะสงฆ์นั้น อยากจะเห็นให้เกิดขึ้นในโอกาสนี้
แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างสังคมของประเทศ
รวมทั้ง ความบริสุทธิ์ของศาสนาของพระพุทธศาสนา
ก็จะได้พ้นจากความมัวหมอง ของบุคคลที่เข้าไปอาศัยผ้ากาสาวพัส
เพื่อที่จะหาประโยชน์โดยมิชอบเหล่านั้น
หลวงปู่เลย รู้สึกว่าช่วงนี้สบายใจ
ก็เลยอยากจะอยู่กับอยู่ในเรือนจำต่อไป
อยู่ในเรือนจำต่อไปนี่หลายคนก็เอ๊ะแล้วอยู่แบบไหนยังไง
คุณภัยบูลก็เล่าให้ฟังนะนี่รู้ละเอียดมากเลย
สงสัยถามกันอย่างละเอียดเพราะไปเยี่ยมแทบทุกวันนะฮะ
คุณภัยบูลบอกว่าอดีตพระพุทธอิสระเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสาม
ขึ้นมาทำวัดเช้ามานั่งสมาธิ
แล้วก็ปฏิบัติตนครองตัวเหมือนกับพระสงฆ์ทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวคุณภัยบูลบอกว่า
ยังเห็นว่าอดีตพระพุทธอิสระยังเป็นพระอยู่

ที่เหลือก็เป็นเรื่องสุขภาพนะครับ
มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะฮะ
นะครับก็ผอมลงต้องทำกายภาพเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็จะใช้เวลาในการทำกายภาพที่โรงพยาบาลของราชธรรมด้วย ก็เลยของดเยี่ยมแล้ว
ใครไปเยี่ยมช่วงนี้ก็คงจะไม่ได้เยี่ยมนะฮะ